พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมย้ำเตือนกันตลอดเลย
คราวนี้ค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเปิดร้านขายของชำที่โคราชเนี่ยเจอ
แก๊งมิจฉาชีพเขาเข้ามานะ แล้วก็มาบอกว่าเนี่ย
ถ้าเกิดว่าซื้อของเนี่ยจากจากพวกเราเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะสามารถจ่ายได้ในราคาครึ่งหนึ่งถูกกว่าท้องตลาด

ถ้าเกิดเอาของไปขายนะแล้วขายไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับคืน

ใช่พอมาบอกแบบนี้ค่ะก็มีพ่อค้าที่เขาหลงเชื่อ
ดูสิคุณผู้ชม โดยนี่แหละค่ะคือนายศรัทธามีสมบัติประเสริฐ
เป็นพ่อค้าร้านขายของชำที่ตำบลประสุกอำเภอชุมพวง
ที่นครราชศรีมาเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังเลยนะ
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกกลุ่มมิจฉาชีพมากันเป็นกลุ่มเลย
ประมาณสัก สามถึงสี่ คน ขับกระบะอีซูซุสีขาวครับ
ผมจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้แต่มาจอดหน้าร้านผม
บอกว่าเนี่ยเขาเป็นตัวแทนส่งสินค้า
แล้วก็มาหลอกขายของในราคาถูกกว่าท้องตลาดครึ่งนึง
แต่บอกอย่างนี้ว่าจะต้องซื้อสินค้าต้องเปิดบินสองหมื่นขึ้นไป
ถึงจะได้เป็นสมาชิกแล้ว
ถ้าเกิดว่าขายของไม่ได้นะของมันเหลือนะไม่ต้องห่วงเลยพี่เดี๋ยวรับคืนเงินรับเปลี่ยนคืน

ก็บอกว่า เขาบอกด้วยนะ ว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจซื้อสินค้ากับทางเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงตู้แช่ สองหมื่นห้าพัน บาทให้ฟรีด้วย ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าลงสินค้ากับทางบริษัทครบ สอง ปีเนี่ยนะ เดี๋ยวจะมีอุ้ยของสมนาคุณอะไรเยอะแยะเลย
ทีนี้คุณพี่ศรัทธาเขาก็หลงเชื่อสิคะ สั่งซื้อสินค้าไป สี่สิบ รายการ แล้วกลุ่มมิจฉาชีพเขาก็บอกว่าอ้าของมีพร้อมอยู่แล้วเอาขนมาเลย
ก็ขนสินค้าเข้าร้านออกบินเงินสดให้ สองหมื่น บาทถูกไหม
ราะว่าพี่ศรัทธาเขาก็จ่ายควักเงินสดให้เลยอะค่ะ ทีนี้คนร้ายพอเอาของลงเสร็จเรียบร้อยก็ขับรถออกไปทันทีเลยนะ
แล้วพอพี่ศรัทธาบอกว่าเออมานั่งเปิดดูหน่อยจะจัดเรียนสินค้าเข้าชั้นอ้าวจะขึ้นชั้น
ปรากฏว่าอ้าวทำไมอะไหนบอกว่ามีสองโหลไงในรังเนี้ย
แต่ทำไมพอเปิดรังดูมันเหลือแค่ครึ่งโหลมีแค่หกชิ้นเอง
มันหายไปตั้งเยอะ มันไม่เต็มกล่อง ไม่เต็มกล่อง
แล้วที่บอกว่าเงินที่จ่ายไปสองหมื่นอะของที่ได้อะ
มานั่งคิดคำนวณดูแล้วสี่พันกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
รู้แล้วว่าถูกหลอกก็เลยไปแจ้งความเลยค่ะ
ที่สพชุมพวงฟังเสียงพ่อค้าที่ตกเป็นเหยื่อหน่อยนะคะ
คะ มาเสนอขายสินค้า เขาอ้างคือ เขาจะมาทำการ ว่า
ให้ตู้แช่ชั้นวางของ จะเป็นแบบครบสองปีก็ก็จะให้เลยประมาณนั้น อ๋อ
คือมาเสนอให้ ครับ มามาเสนอให้ก่อน
แต่ว่าคุณต้องวันนี้คุณต้องเปิดบิลตามจำนวนเท่านี้ วันนี้วันนี้เราเสียเงินไปเท่าไหร่ฮะ นี้สอง
ว่าถ้าเกิดว่ามีเคสประมาณนี้แสดงว่าเป็นพวกต้มตุ๋นมาหลอกว่างั้น คือตอนนี้พี่ติดต่อได้ไหมฮะไม่ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วครับปิดปิดเครื่องไปแล้ว เห็นไหมเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้

ให้ระมัดระวังนะ เพราะมิจฉาชีพกลุ่มนี้เขาอาจจะไปหลอกคนอื่นซ้ำๆอีก แล้วถ้าเกิดว่าใครรู้ข้อมูล หรือจะเจอมิจฉา
ชีพที่มาจอดกระบะหน้าบ้านหน้าร้านค้าเนี่ยนะคะ
แจ้งตำรวจได้เลยนะ โดยเฉพาะในพื้นที่ก็แจ้งไปที่สภชุมพวงได้เลยเหมือนกัน
เพราะว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เขาติดตามตัวแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้
คนจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ
หลอกกันจ้างคนทำมาค้าขายนะ